คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเติมความหวานกันหน่อยดีกว่า

สำหรับคู่รักต่างวัยนะคะจ๊ะอาสยามแล้วก็แจ็คธนพลนะคะนักร้องรุ่นพี่นั่นเอง
ล่าสุดจ๊ะอาสยามเขาโพสต์รูปนะคะสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย
ข้างซ้ายนะ หลายๆคนเลยลุ้นไงคุณว่าเฮ้ยจะมีข่าวดีหรือเปล่า

ไม่กลับนะดิฉันว่าไม่น่ากลับเพราะว่ามันเป็นแหวนที่อยู่ในนิ้วนางข้างซ้าย
เนี่ยเป็นแหวนคู่ด้วยไหมล่ะ มีการแท็กชื่อด้วยไงที่สำคัญ
แล้วหลายคนเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะเป็นการออกมาประกาศข่าวดีหรือเปล่านะคะ
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีการโพสต์รูปอย่างที่เราได้เห็นกันไป
แล้วพร้อมกับข้อความว่าค่าของแหวนไม่ใช่อยู่ที่ราคา
ก่อนจะติดอีโมติคอนหัวใจสีแดงสีชมพูหวานไปหมด
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะใครที่กำลังคิดว่าคู่นี้เขากำลังจะมีข่าวดี
ขอเตะแตะเบรกไม่ใช่เตะแตะเบรกเอาไว้นิดนึง
เจ้าตัวยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐออนไลน์

เป็นของขวัญวันเกิดให้ฝ่ายชายเท่านั้นนะคะ

สงสัยจะต้องรอถามกันชัดจากปากของนักร้องสาวสุดแซ่บกันอีกทีนึง
คือจริงคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดตัวคบกันไป
เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ว่าดีกรีความหวานนี่ไม่แพ้คู่อื่นถูกต้อง
ที่สำคัญหนุ่มแจ๊คเนี่ยอย่างที่รู้กัน
เจ้าชู้นะครับคุณผู้ชมหลายคนทราบกันดี
แต่ว่าจ๊ะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะชิล
เรื่องนี้จ๊ะเอาอยู่ชีว่างี้ แล้วจ๊ะก็บอกว่าจ๊ะเนี่ยชอบพี่แจ๊คมาตั้งนานแล้วด้วย
เป็นรักต่างวัยที่ดูยังไงยังไงมันก็เข้ากันนะคุณ
ใช่เพราะว่าเขาอยู่กันด้วยความเข้าใจเขาว่าแบบนี้เนาะ